เป็นชาวบ้านที่เขาอยู่ริมฝั่งเหมือนแม่น้ำมูล
เขาบอกว่ามันมีธุรกิจเป็นพวกเรือที่รับจ้างลอยอังคาร อ๋อค่ะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าที่เอามาลอยทั้งอัฐิเองทั้งพานทูบเทียนต่าง
มันเดือดร้อนชาวบ้าน ที่เขาอยู่ริมสองฝั่งเลย ค่ะ
แล้วแก้ปัญหากันเนี่ยเขาบอกวันนี้ประชุมกันเครียดนานเลยนะ

คือชาวบ้านเขาไปร้องเรียนว่าเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างที่บอกค่ะ
มีการนำเท่ากระดูกพานทูบเทียนเครื่องใช้ของใช้ผู้ตาย

เขาบอกว่าโหมันกระทบทั้งสภาพจิตใจและสิ่งแวดล้อมกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น

คุณวิเชียรจันทรโนไทยพร้อมนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ลงพื้น
สุดท้ายค่ะท่านผู้ว่าบอกแบบนี้

ไปขอความร่วมมือผู้ประกอบการ

ก็ไม่ได้มีปัญหาเขาก็บอกเขายินยอมนะ
ก็จะมีการถอนป้ายโฆษณารับทำพิธีลอยอังคารออกเลย
แต่เดี๋ยวจะใช้วิธีการปรับรูปแบบอาชีพ
ทำเป็นร้านอาหารริมลำน้ำมูลเพียงอย่างเดียวค่ะ
โดยผู้ประกอบการทั้งสองรายก็ขอให้จังหวัดช่วยด้วยก็แล้วกัน
ช่วยสนับสนุนพื้นที่ให้หน่อยนะคะที่จะได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
จังหวัดบอกสนับสนุนส่งเสริมแน่นอนนะคะ
ให้เปลี่ยนเป็นร้านอาหารแพร่ทำเที่ยวดูธรรมชาติค่ะ
ทีนี้เขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ประชาชน
ในจังหวัดที่นครราชศรีมาเองแล้วก็ที่ต่างจังหวัดเอง
อย่านะอย่าเอาเท่ากระดูกมาลอยอังคาร
อยู่ที่ลำน้ำมูลโดยเด็ดขาด
ถ้าตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

คือเขาก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมา
คือท่านผู้ว่าบอกว่าบางพื้นที่มันอาจจะเหมาะสม
ที่คุณจะเอาไปลอยแต่บางพื้นที่มันไม่เหมาะ

ประชาชนทั้งสองฝั่งเขายังใช้ประโยชน์อยู่
ไม่ว่าจะไปเกณฑ์เอามาทำน้ำปลาปลา

ใช้ในชีวิตประจำวันการลอยเท่ากระดูก
ทำให้ประชาชนไม่กล้าใช้น้ำ
และมันอาจปนเปื้อนกับเชื้อโรคได้ค่ะ